ไปดูที่เพชรชบุรีนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปกติเวลาคนเขาจะทำบุญกันทีไร
มักจะมีคนมาทำบาปซ้อนทุกทีเลยอย่างคราวนี้นะคะวัดดังเมืองชะอำเนี่ย
เขาได้เอาพุ่มผ้าป่าสามัคคีไปไว้ในร้านอาหารแห่งหนึ่งก็กะว่าจะให้ประชาชนไปร่วมกันทำบุญ
แต่ก็ปรากฏว่ามีโจรนี่แหละค่ะมาขโมยพุ่มผ้าป่านี้ไป
เพราะดีนะคะกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเลยค่ะ
ร้อยตำรวจเอกสายยนต์ขึ้นนกคุ้มพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายแอบย่องเข้าไปขโมยพุ่มผ้าป่าสามัคคี ในร้านขายอาหารตามสั่งแห่งหนึ่งในซอยชะอำใต้สิบค่ะ
โดยที่เกิดเหตุเป็นร้านขายอาหารตามสั่งไม่มีชื่อ ด้านหลังร้านเนี่ยพบกระจกระบายอากาศแบบบานเลื่อนด้านบนติดกับเพดานถูกเปิดออก
นางสาวชนาภาก่อนทิ้งเจ้าของร้านบอกว่าก่อนหน้านี้นำพุ่มผ้าป่าสามัคคีของวัดหนองแจงไปตั้งเอาไว้เพื่อจะให้ผู้มีจิตศรัทธาเขาได้ร่วมทำบุญกันจำนวนสองพุ่ม
ก็มีผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยติดเงินเอาไว้ที่พุ่มผ้าป่ากว่า เจ็ดพัน บาทแล้วค่ะ ซึ่งพุ่มผ้าป่านี้เตรียมที่จะนำไปถวายในวัดหนองแจง วันที่ ห้าถึงหก พฤศจิกายนนี้
แต่ปรากฏว่ามาถูกคนร้ายขโมยไปซะก่อน ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านสามารถบันทึกภาพในช่วงกลางดึกเอาไว้ได้นะคะ
ก็เห็นคนร้ายล่ะค่ะเนี่ยเป็นผู้ชายสูงประมาณร้อยหกสิบเซนติเมตร
กางเกงขายาวสีดำเสื้อแขนยาวลายสก๊อตแล้วก็สวมหมวกไอ้ม่วงไอ้โม่งด้วย
ก็ปิดบังใบหน้าเอาไว้นะคะย่องมากลางดึกยกมือไหว้ก่อนด้วยนะ
ยกมือไหว้พุ่มผ้าป่าทั้งสองที่วางอยู่ภายในร้านแล้วก็เอาไปเลย
จากนั้นก็ปีนออกไปทางหน้าต่างด้านหลังของร้านค่ะเบื้องต้นตำรวจก็เก็บลายนิ้วมือ
แล้วก็ภาพกล้องวงจรปิดเอาไว้เพื่อจะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่คาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่นะคะเพราะว่ารู้ช่องทางในการหลบหนีเป็นอย่างดี
แล้วก็มีการเตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดีด้วย